ย้อนรอย แปดสิบสาม ปี รัฐธรรมนูญไทย
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดของรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบเก้า

ซึ่งทำให้เราเห็นทิศทางและอนาคตของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี
ไปดูรายละเอียดที่สำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ประเทศไทยปกครองด้วยรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบเก้า แล้วนะครับ
รัฐมนุนฉบับนี้ถูกยกร่างขึ้นมาภายใต้การปกครองของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคอสชซึ่งมีการประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะถือได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว มีบทบัญญัติทั้งสิ้น สี่สิบแปด มาตราคุณพิรวัตร
มีการกำหนดให้มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชนะครับจำนวนไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ คน
ทำหน้าที่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี แต่งตั้งคณะรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศชั่วคราว
แก้ไขปัญหาแก้ไขวิกฤตนำประเทศชาติกลับเข้าสู่ความสงบสุขครับ
รวมถึงนะคะให้ฟื้นฟูความรักความสามัคคีของคนในชาติ
และที่สำคัญเรื่องของการแก้ไขปัญหาประเทศอย่างที่คุณบอกไป
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมือง และให้เร่งจัดทำกฎหมายที่จำเป็นและก็สำคัญอีกด้วยค่ะ
และกำหนดให้มีสปชด้วยนะครับคุณรสลินและคุณผู้ชมครับ
ก็คือสภาปฏิรูปแห่งชาตินั่นเองจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนทำหน้าที่ปฏิรูปประเทศครับ
อย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมสื่อสารมวลชนเป็นต้นครับ
นอกจากสปชแล้วก็ยังให้มีคณะกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูล สามสิบหก คน
ทีนี้ถามว่า สามสิบหก คนมาจากที่ไหนบ้าง ก็มาจากทั้งสปช สนช ครม และคสช.
หลังจากได้คณะกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้ว เหล่านี้ก็จะทำหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญ
เมื่อจะทำแล้วเสร็จก็จะส่งต่อไปที่สปช เพื่อให้สปชพิจารณาว่าจะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว ครับ
เป็นการเปิดช่องให้ทั้งครม.และคสช.เห็นชอบร่วมกันเพื่อเสนอให้กับสนช.ในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวได้นั่นเองครับ
นอกจากนี้นะคะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังมีการวางกรอบแล้วก็กลไกในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่ออะไรก็เพื่อให้สอดคล้องและก็เหมาะสมกับบริบทของความเป็นไทยของสังคมไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองค่ะ
โดยเฉพาะการวางกลไกแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและการประพฤติมิชอบที่เกิดขึ้นในทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของรัฐ ภาคส่วนเอกชน
รวมถึงนะครับการบริหารราชการแผ่นดินที่มุ่งเน้นสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองมากจนเกินไป จนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจระยะยาวของประเทศ
ครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้คุณพิรวัตรยังรองรับอำนาจหน้าที่ของคสช.ที่เกิดขึ้น หลังจากการทำรัฐประหารให้คงอยู่ต่อไปอีกด้วย ครับ
และกำหนดด้วยนะครับว่าหัวหน้าคสช.นั้นมีอำนาจพิเศษได้มีอำนาจพิเศษอยู่ในมือตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการป้องกันและก็ในการแก้ไขปัญหาต่างๆปราบปรามบุคคลผู้ใดก็ตามแต่ที่มุ่งจะบั่นทอนทำลายความสุขสงบของประเทศชาติราชบัลลังก์และเศรษฐกิจของประเทศ
และถ้าหากว่ามีผลบังคับใช้ไม่ว่าจะเป็นในทางนิติบัญญัติก็ดี บริหารก็ดี หรือตุลาการก็ดีนะครับ ถือว่าเห็นชอบด้วยกฎหมายครับ
คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้มีการนิรโทษกรรมการกระทำของคสช.ไม่ว่าจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการทำรัฐประหารก็ตาม
อีกประเด็นครับที่เป็นที่ตีความอย่างกว้างขวางไม่แพ้กัน
ก็คือกรณีที่แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
เพื่อเป็นการเปิดช่องให้กรณีที่สปชพิจารณาคว่ำร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
จะนำไปสู่กระบวนการขั้นตอนคือการสัญหาสปชชุดใหม่
สัญหาคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่ทั้งหมดนั่นเองครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องของอายุของสปชด้วยนะคะ
โดยกำหนดไว้ว่าสปชนั้นจะสิ้นสุดไปตามคณะกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ไม่ว่าสปชจะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูลก็ตาม
ส่วนหน้าที่ของกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่นะครับเมื่อยกร่างแล้วเสร็จ

ถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นไม่ผ่านการทำประชามติ ค่ะ
กำหนดไว้ระบุไว้ครับว่าจะต้องไปหยิบเอารัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งขึ้นมาใช้
แต่ไม่ได้ระบุชัดนะครับว่าจะต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใด
และไม่ได้ระบุด้วยว่าจะต้องมีการปรับแก้เนื้อหาหรือไม่ครับ
รวมทั้งแก้ไขว่าต้องทำประชามตินะครับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้น
หลังจากที่ผ่านการเห็นชอบของสปช โดยภาระหน้าที่การจัดทำประชามตินี้
เป็นของคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือว่ากกตนั่นเองครับ
ส่วนคำถามในการทำประชามติคุณพิรวัตร
เหนือจากคำถามที่ว่าจะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูลแล้วนะคะ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังเปิดกว้างให้สปชและสนช.
สามารถส่งคำถามในการทำประชามติไปยังคณะรัฐมนตรี
เพื่อให้คณะรัฐมนตรีนั้นพิจารณาองค์กรละหนึ่งคำถามนะคะ
เมื่อได้คำถามเหล่านั้นแล้วก็จะถูกบรรจุในการทำประชามติต่อไปค่ะ